ตรวจสถานปฏิบัติธรรมสองแห่ง
ซึ่งเป็นเครือข่ายของวัดพระธรรมกาย
บุกรุกพื้นที่ป่าที่จังหวัดเชียงใหม่
หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านในพื้นที่
ผลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรอง
พร้อมด้วยคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบสถานปฏิบัติธรรมสวนพนาวัฒน์
บนเนื้อที่กว่า สี่ร้อย ไร่ทั้งจังหวัดเชียงใหม่
หลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่า
สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้บุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติขุนแม่ลาย
และยังบุกรุกที่พื้นที่ทำกินของชาวบ้านในพื้นที่
พลตำรวจเอกศีวราระบุนะครับว่าจากการตรวจสอบพบว่า
พื้นที่ของสถานปฏิบัติธรรมสวนพนาวัฒน์
มีผู้ถือสิทธิ์ครอบครองคือบริษัทสวนบ้านบ่อหลวงจำกัด
ถือครองด้วยเอกสิทธิ์นศสามก.
ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่
จากนี้ผู้เชี่ยวชาญการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศและแผนที่
ของสำนักงานสารยุติธรรมยืนยันว่า
มีการลุกบุกพื้นที่เขตป่าสงวนจำนวน สอง แปลงรวม สี่สิบสาม ไร่
โดยชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าก่อนหน้านี้ได้เข้าร้องเรียนกับ
ดำรงธรรมตะบนบ่อหลวงว่าสถานปฏิบัติธรรม
ดังกล่าวบุกรุกที่ทำกินของชาวบ้านและยึดครองเขตที่ดิน
ซึ่งเป็นหัวไร่ปลายนาของชาวบ้านตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ
ไปเป็นของสถานปฏิบัติธรรมโดยการสร้างรั้วปิดล้อมทางเข้า
ชาวบ้านไม่สามารถใช้เส้นทางสาธารณะทำให้เดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
จากนี้เจ้าหน้าที่ยังเข้าตรวจสอบสถานปฏิบัติธรรมอุทยานแก้วกลางดอย
ตำบลบ้านทัพอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติแม่แจ่มกว่า ห้าสิบสอง ไร่
ไปสร้างสาราอเนกประสงค์สาราปฏิบัติธรรมโรงครัวและอื่น
จากการตรวจสอบพบว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครอง
ถือว่าเข้าข่ายความผิดในลักษณะเดียวกัน
โดยพบว่าสถานปฏิบัติธรรมทั้งสองแห่งเป็นเครือข่ายของวัดพระธรรมกาย
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เข้ามาบุกลุกพื้นที่ป่า
ฐานร่วมกันก่อสร้างแพ่วถางหรือกระทำด้วยประการใด
อันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือครอบครอง
เพื่อไปทำประโยชน์ส่วนตัวตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี สองพัน